ดูเกี่ยวกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นค่ะ
สำหรับเรือหลวงสุโขทัยที่เรายังต้องค้นหากำลังพล
ณตอนนี้คือช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกำลังพลที่สูญหายอยู่นะตอนนี้เนี่ยนะคะยอดจำนวน สิบเอ็ด ราย
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปประมวลให้คุณผู้ชมได้เห็นภารกิจที่ผ่านมาตลอดช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยนะคะ
สำหรับภารกิจการค้นหากำลังพลเรือหลวงสุโขทัยที่อับปางลงที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
เมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเลยร่วมกันค้นหาหาหมดเลยนะ
ทางบกทางน้ำตามแนวชายฝั่งแล้วก็มีการลาดตระเวนทางเท้าตรงชายหาด
ที่คิดว่าน่าจะนะน่าจะมีผู้สูญหาย
คือเขาคำนวณจากทั้งทิศทางลมด้วยกระแสน้ำด้วย
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ ตลอดทั้งวันนะ
ทั้งช่วงกลางวันช่วงกลางคืนเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเจอผู้เสียชีวิตเนี่ยห้าราย
มีสามศพที่เจอกลางวันมีสองศพเจอกลางดึกค่ะ
ศพแรกเนี่ยลอยอยู่กลางอ่าวไทยอยู่ใกล้กับจุดที่เรือจมนั่นแหละ เนี่ยนะคะ อืม
ส่วนอีกสามศพเนี่ยลอยไปไกลไกลเท่าไหร่ล่ะเจ็ดสิบกว่าโล
โผล่นู่นเลยค่ะใกล้กับเกาะไข่ที่อำเภอประทิวจังหวัดชุมพร
ซึ่งจริงก็เป็นไปตามคาดหมายนะเพราะว่ามีการขยายอนาเขต
คือขยายไปทางชุมพรแล้วก็จะลงไปสุราษฎร์เพื่อที่จะค้นหาว่าเอ๊ะทิศทางลมทิศทางน้ำเนี่ย
อาจจะทำให้ร่างของกำลังพลเนี่ยลอยไปไกลนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยขึ้นมาจากน้ำ
หลังจากนั้นก็ได้เข้าสู่การพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของทางนิติเวชค่ะ
ซึ่งศพที่พบทั้งสามรายเนี่ยคาดว่าน่าจะใช้เวลาเนี่ยนะคะ ในการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล
นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมมีรายงานด้วยนะคะ
ผลจากการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลหนึ่งรายเนี่ยสามารถยืนยันรายชื่อผู้เสียชีวิต
นั่นก็คือพลทหารวรพงศ์บุญละครค่ะ สังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานรักษาฝั่ง
แล้วก็มีการเคลื่อนศพนะคะ
พลทหารวรพงศ์เนี่ยจากสถาบันนิติเวชวิทยา
ที่โรงพยาบาลตำรวจไปสนามบินอุตภัวชนบุรี
ประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะคะ
และทีมข่าวครับคุณผู้ชมได้มีโอกาสคุยกับคุณแม่
ของพลฐานวรพงศ์ที่เดินทางมาติดต่อรับศพลูกชาย
คุณแม่ท่านบอกว่า ลูกชายเธอครับพลทหารวรพงศ์เนี่ยฝันอยากเป็นทหารเรือ

ลูกชายแม่เพิ่งกลับบ้านที่จังหวัดบึงการไป

แม่เองเนี่ยนะไม่ได้คิดว่าการกลับบ้านครั้งนั้น
จะเป็นการได้เจอลูกชายครั้งสุดท้ายครับ
แล้วหลังเกิดเหตุคุณแม่โอ้โห อยู่ด้วยความหวังลึกนะว่า
ลูกชายวรพงศ์ลูกชายแม่จะยังมีชีวิตอยู่ ค่ะอื
ตอนนี้ถ้าวิญญาณของลูกรับฟังอยู่คุณแม่และครอบครัว
อยากจะฝากบอกว่าลูกชายคือความภาคภูมิใจของแม่และครอบครัว
ครับ แล้วเรื่องของการสรุปยอดณตอนนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชม

ก็คือช่วงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ย ยอดกำลังพลที่อยู่บนเรือ ครับ
ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้า นาย ที่รอดชีวิตเนี่ย เจ็ดสิบหก นาย
แล้วก็เสียชีวิตสิบแปดนาย

ตอนนี้สามารถระบุชื่อระบุตัวตนได้แล้วเจ็ดนายนะคะ
ที่เหลือกำลังอยู่ระหว่างพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคล ครับ
แล้วหลักฐานทั้งเจ็ดนายเนี่ยมีหลักฐานบ่งชี้ค่ะว่าเป็นกำลังพล
แล้วอยู่ในกระบวนการพิสูจน์อัตลักษณ์
ดังนั้นตอนนี้ยังมีผู้ที่ศูนย์หายอยู่
จากตอนแรกสัปดาห์ที่แล้วเรารายงานยอด ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม ใช่ไหม ครับ
ตอนนี้ยอดผู้สูญหายอยู่ที่สิบเอ็ดนายนะคะ อืม
ถ้านับจนถึงเมื่อวานนี้ครับพี่ขวัญพี่น้ำแข็งก็คือ
ภารกิจการค้นหาลูกเรือเรือหลวงสุโขทัยสัปดาห์หนึ่งแล้วนะ

ทีนี้ครับมีการเปิดเผยภาพที่ไปสแกนใต้น้ำ
แล้วไปเจอเรือหลวงสุโขทัยคุณผู้ชม
ในลักษณะเหมือนกับว่ามีคนจับเรือไปวางอยู่ก้นทะเลเลย
คือมันตั้งตรงเลยนะ มันตั้งเลยครับ
ทีนี้ต้องดูว่าหัวเรือมันหันไปทางไหน

ลักษณะหัวเรือมันเหมือนว่าจะมุ่งหน้าไปทำภารกิจสุดท้ายของเรือต่อ

ภาพนี้เลยฮะ ในโซเชียลแชร์กันเยอะมากนะ
นี่คือภาพที่ระบบโซน่าบันทึกไว้ได้ครับ
เรือหลวงสุโขทัยเนี่ยจมอยู่ก้นทะเลด้วยความลึกสี่สิบเมตรหรือเทียบเท่ากับตึกสูงสิบสี่ชั้นน่ะ ค่ะ
จอดนิ่งแบบนี้ด้านหน้าและด้านหลังเรือสภาพสมบูรณ์นะ
อย่างที่บอกคือคล้ายกับมีคนจับเรือหลวงสุโขทัยมาวางไว้แบบนั้นยังไงอย่างนั้นเลย
แล้วพอตรวจสอบดีๆคุณผู้ชมหัวเรือเนี่ยหันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ชี้ไปทางจังหวัดชุมพรครับ
ส่วนท้ายเรือหันมาทางอำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ใครเห็นภาพแบบนี้ก็สงสัยว่าการที่หัวเรือหลวงสุโขทัยหันไปทางชุมพร
อาจเป็นเพราะประสงค์จะกลับไปร่วมภารกิจสุดท้ายนั่นก็คืองานพิธี บวงสวงดวงพระวิญญาณเสด็จเตีย
พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ครับ
ซึ่งภารกิจนั้นคือที่หาดทรายรีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
เพราะก่อนวันเกิดเหตุเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยเดินทางจาก
ไม่สามารถจะทอดสมอเรือได้จึงจำเป็นต้องออกจากชุมพร

เรือเกิดปัญหานำมาซึ่งเหตุการณ์เรืออับปาง

แต่บางคนก็มองว่าการที่เรืออยู่ในสภาพแบบนี้
เนื่องจากว่าใต้ทะเลมันมีคลื่นแล้วก็พัดจนเรืออยู่ในลักษณะแบบนี้

เหมือนกับว่าถูกจับวางเอาไว้
ส่วนการลงไปสำรวจเรือหลวงสุโขทัย
ทางกรมสรรพวุฒิทหารเรือนำกำลังนักประดาน้ำ
และเจ้าหน้าที่แพทย์รวมห้าสิบสามนาย
จะไปค้นหาผู้สูญหายครับคือยังมีความเชื่อว่า
อาจจะมีพลเรือบางส่วนเนี่ยติดอยู่ในเรือครับ
ก็ลงไปสำรวจตัวเรือที่ระดับความลึก สี่สิบ เมตร
แล้วก็ใช้เรือหลวงราวีเป็นศูนย์ปฏิบัติการ
ณพิกัดเรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ซึ่งนักประดาน้ำจะทำการตรวจสอบอยู่บริเวณรัศมีโดยรอบครับ
จะไม่ได้เข้าไปในตัวเรือหรือว่าบริเวณใกล้ตัวเรือมากนัก

แล้วก็เรือยังอยู่ในสภาพที่ไม่มั่นคงที่เท่าไหร่นัก

คือวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยไอ้คลื่นลมทะเลเนี่ยมันค่อนข้างแรง
ภาพที่ปรากฏมาเมื่อวานก็จะเห็นว่าขนาดออกไปปฏิบัติภารกิจ
แต่ตอนจะกลับเข้ามาเทียบท่าเนี่ยยากมากที่จะขึ้นมาบนเรือ
ฉะนั้นก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง